เขาว่ากันว่าเป็นลูกนักการเมืองที่เชียงใหม่

ชาวบ้านเขาเอากระจกลงด่าไม่พอ

หายอะ หายอะ
นี่แหละครับคือเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น แล้วก็มีจระเข้น้อยหลายตัวทีเดียว นะครับ โอ้โฮ ค่ะ เออ
โบกมือทำเตี้ยอะไรอะ ใช่เนี่ยครับกล้องหน้ารถจับภาพใช่ไหม
ไปเท่านั้นแหละก็เป็นอย่างในคลิปคุณผู้ชม
นี่แหละครับคือเหตุการณ์นี้นะครับเพื่อนของผู้เสียหายเนี่ยขับรถคันที่มีกล้องนะ
แล้วให้ข้อมูลบอกโอ้โหให้ความเป็นธรรมหน่อย
คือผู้เสียหายเป็นลูกครึ่งเยอรมันทำธุรกิจอยู่ที่เชียงใหม่
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามปกติแล้วถูกเบอร์ซีเดสคันนั้นน่ะ
ขับแทรกขับปาดหน้าก็เลยกดแต่ใส่ไปไงไอ้
คนขับเมอร์ซีเดสคงไม่พอใจแล้วมั้งชักปืนออกมาขู่
หลังเกิดเหตุเอาหลักฐานเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ย
นะครับที่บันทึกบันทึกใบหน้าคุณผู้ชมตรงนี้พีค
บันทึกใบหน้าผู้ก่อเหตุนะแล้วก็ปืนเลขทะเบียนนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับจนรู้ว่านี่ฮะ
เขาบอกว่าคนนี้เป็นลูกนักการเมืองดังที่เชียงใหม่

ทำยังไงอะเบิร์ตตำรวจสพแม่ปิง

ก็ก็ตำรวจก็ดูรูปนี้
นะกับรูปที่ทาง ผู้ก่อเหตุเขาส่งมาให้อะ
คุณตำรวจไม่รู้เองเหรอว่าตกลงคนเดียวกันหรือเปล่า
ส่งมาเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่สบายใจนะส่งมาคนละหน้าเนี่ย
ไม่ใช่คนขับที่เขาเห็นนะครับ
นี่แหละฮะแล้วคุณผู้ชมยังไม่จบ
บอกในธรรมนองที่ว่าสามารถเคลียร์กับตำรวจได้
และจะเอาปืนมายิงผู้เสียหายถ้ายังไม่ยอมยุติเรื่อง
โอ้ยังไงตำรวจต้องเคลียร์นะสพแม่ปิงนะ
ทำให้ผู้เสียหายหวาดกลัวครับเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็หลักฐาน
แล้วให้ติดตามติดตามการทำหน้าที่ของตำรวจที่รับผิดชอบ คดีด้วยเหมือนดู

เป็นลายๆนั่นใช่รอยสักไหม เออ
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเป็น เสื้อแขนยาวหรือเป็นรอยสัก หาไม่ยากมั้ง
ว่าเหมือนรอยสักว่ะดอม เออเอออ้าว รอดูครับ ครับ